ดูเรื่องช้างกันหน่อยนะคะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ
ต้องช่วยกันผลักดันช้างป่ากลับเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เพราะว่ามันลงมาหากินในพื้นที่ของชาวบ้านอีกแล้วค่ะ ช้างป่าตัวที่คุณผู้ชมเห็นลิบๆนั่นแหละ
ตัวนี้แหละค่ะเดินออกจากพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ไปหากินในพื้นที่แนวเขตติดต่ออุทยานบริเวณริมถนนสายนครนายกน้ำตกสาริกา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เห็นนะคะช่วงค่ำเมื่อวานนี้เลยรีบแจ้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านให้ประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ลงพื้นที่ช่วยผลักดันช้างให้ข้ามฝั่งถนน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะกว่าจะสามารถผลักดันช้างป่าตัวนี้กลับเข้าป่าไปได้
สอบถามชาวบ้านที่พบเห็นช้างก็บอกว่าตอนแรกผ่านมาแถวนี้เห็นถังขยะล้มก็เออมันคงมีคนไปชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดินมาเก็บ
กลัวว่าหมาจะมาคุ้ยขยะจนเลอะเทอะแต่กลายเป็นว่าพอเก็บถังขยะขึ้นมาเงยหน้าเท่านั้นแหละ
อ้าว ไอ้ถังขยะที่ล้มเนี่ยมันไม่ได้ล้มเพราะใครมันล้มเพราะช้างป่าตัวนี้หาอาหารกินอยู่ค่ะ
เห็นมันอยู่ข้างบนแล้วพอดีหนูมา เห็นแต่ขยะมันล้มหนูก็เลยเก็บไง

จ้ะ

นี่ถึงขั้นช้างคุ้ยขยะแล้วเหรอคะยุคของเราเนี่ย

รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตะมนต์สาริกาบอกว่า
ช่วงห้าปีหลังมานี้ค่ะมีช้างป่าสองตัวที่ลงมาหาอาหารกินในพื้นที่ชุมชน
ซึ่งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลความปลอดภัยให้ทุกคืน
ที่ผ่านมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาช่วยดูแลด้วย

ถึงช้างป่าจะเข้ามาหากินพืชสวนของชาวบ้าน
แต่ไม่มีใครคิดที่จะทำร้ายช้างป่าทั้งสองตัวนี้เลย